หลายคดีหลายกรณีเราก็ต้องตามข่าวกันอย่างต่อเนื่อง ใช่ครับ
เหมือนกับข่าวนี้ค่ะทั้งสลดทั้งสะเทือนใจแล้วก็สะท้อนปัญหาสังคม
กลายมาเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นเมื่อวานจนถึงตอนนี้นะคะ
กรณีที่แม่ถูกฆ่าหันศพยัดตู้เย็น
บางส่วนบางชิ้นส่วนของศพทิ้งลงชะโครก
ส่วนลูกชายกายเอาปืนของแม่ยิงตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอข่าวมันออกมาปั๊บเนี่ยก็
จริงมันก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้ว
ใครคือคนที่ก่อเหตุกันแน่
เพราะว่าหลายคนบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายหรือกายจะฆ่าแม่นะครับ
อย่างในเพจเอ่ยเพื่อนของกายเอ่ย
ก็บอกว่าอยากให้เช็ควงจรปิดรอบบ้านอย่าเพิ่งด่วนสรุป
และกายถนัดซ้ายแต่ทำไมยิงตัวเองเข้าขมับขวา
แล้วก็บอกแม่ลูกรักกันดีนะครับ
ส่วนหลานของผู้ตายคือนางสาวยุรี
ก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดจากความขัดแย้งของผู้เป็นแม่กับลูกนะครับ
แล้วก็เพื่อนของผู้ตายคือเพื่อนของนางสาวยุรีเอง
ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันว่าลูกป่วยซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ทีนี้ล่าสุดนะคุณคือลุงของกายเนี่ย
ออกมาพูดถึงเรื่องถนัดซ้ายถนัดขวา
ลุงของกายบอกว่าเคยเห็นหลานถนัดมือขวามาโดยตลอด
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยต่างนานา
ทีนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันต้องไปตรวจสอบกันนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมที่มันกลายเป็นข่าวใหญ่โต
เกิดขึ้นในบ้านพักซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด ที่กรุงเทพ
เหตุการณ์ทั้งแม่และลูกเสียชีวิต
แม่คือนางสาวยุรีเถาวันอายุสี่สิบสองปี
ส่วนลูกคือกายหรือว่านายศิระสมเดชนะคะ
เหตุการณ์นี้พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานเก้าก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ
บอกว่าเตรียมที่จะเรียกสองพยานที่พบศพ

ในฐานะที่บุคคลทั้งสองคนมีความใกล้ชิดกับผู้ตาย

พยานคนแรกก็คือนางสาววรนุษย์วงชัย
เพื่อนของนางสาวสุรีที่มาตามหาตัวนางสาวสุรีที่บ้าน
เจอลูกชายแล้วลูกชายเปิดประตูเข้าไป
จากนั้นนางสาววรนุษย์ค้นหาทั้งบ้านเลยนะ
พอพบพิรุธหลายอย่างบอกว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ก็ไม่เห็นเอาไปที่นอนหมอนมุ้งก็ไม่เห็นเก็บเลย
ก็ไปเปิดตามห้องต่างจนกระทั่งมาเปิดประตูตู้เย็น

แล้วก็อีกคนที่เป็นพยานสำคัญคือพี่ชายของนางสาววรนุษย์
ที่เข้าไปค้นบ้านของนางสาวสุรีด้วยกันและไปพบศพด้วยกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบทั้งสองคนที่มาพบศพ

แล้วก็ต้องไปดูประเด็นอื่นอย่างมูลเหตุจูงใจ
เรื่องพยานแวดล้อมกล้องวงจรปิด
โทรศัพท์มือถือไปดูคอมพิวเตอร์

แล้วก็ลอยเลือดรวมถึงอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
คือตำรวจบอกเลยนะบอกว่าตอนนี้
ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลย
และไม่ได้ระบุด้วยว่าเหตุการณ์นี้คือลูกฆ่าแม่
ตำรวจบอกว่าจริงวันที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็อยู่บริเวณนั้นแต่อยู่หน้าบ้าน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปตรวจสอบดูว่า
จะมีคนที่ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่
คือตำรวจยืนยันแบบนี้ว่าต้องคลี่คลายข้อสงสัย
ในทุกประเด็นให้สังคมได้รับทราบข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะและตำรวจเองนะก็บอกด้วยว่า
ตอนนี้ไม่ได้กดดันในการทำงาน
เพราะว่ามันเป็นข่าวจริงคือช่วงบ่ายช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นับจนถึงตอนนี้มันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แต่ตำรวจก็ไม่ได้หยุดความพยายามในการทำคดีนี้นะคะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าผู้เสียชีวิตถนัดมือซ้าย

เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกธีระเถระพัฒน์
ผู้กำกับการ ที่ท่าข้ามเนี่ยนะคะ บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง ก็คือ
รอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
แล้วก็จะต้องไปสอบปากคำตำรวจที่อยู่หน้าบ้านด้วย
คือตำรวจอยู่หน้าบ้านแล้วได้ยินเสียงปืนภายในบ้าน
เพราะว่าช็อตที่กายยิงตัวตายเนี่ย
ไม่มีใครเห็นนะคือทุกคนได้ยินปั้งเป็นเสียงปืน
รวมถึงสองคนที่ไปพบศพแม่ก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
ถูกกันตัวไว้เป็นพยานเนอะบอกว่าได้ยินเสียงปืน
จากนั้นก็รู้ว่านายกายถูกยิง
ทีนี้มีการสอบปากคำตำรวจที่อยู่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าได้ยินเสียง ของกายเนี่ย
ร้องเอะอะโวยวายในบ้านคนเดียว
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนพอเข้าไปตรวจสอบ
ก็เจอว่ากายได้รับบาดเจ็บ
พยายามที่จะยื้อชีวิตไว้โดยการนำตัวกายส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดก็ยื้อชีวิตไม่ทัน
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะต้องมีการสอบปากคำ
พยานแวดล้อมต่างๆเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
ส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์และการจับพิรุธในคดีนี้กันบ้าง
เพราะว่ามีหลายส่วนที่ร่วมกันจับพิรุธในคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจต่าง
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยหลายประเด็นว่า
กายซึ่งเป็นลูกชายอาจจะไม่ได้เป็นคนฆ่าแม่
เพราะว่าคนใกล้ชิดระบุว่าทั้งคู่รักกันดีไม่เคยขึ้นเสียง
แล้วก็บอกว่าคนป่วยโรคซึมเศร้า
คือมักจะทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายคนอื่น

ตกอยู่ข้างลำตัวของกายตกอยู่ข้างลำตัวด้านขวา

แล้วก็จากกรณีการเปิดเผยของเพื่อนของกาย
เพื่อนของกายก็บอกว่าเท่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าแม่ลูกเขาก็คุยกันดี
แล้วก็ยืนยันว่ากายเป็นคนถนัดซ้าย
ดังนั้นการยิงตัวเองที่ขมับขวามันมีเรื่องอะไรแปลก
รวมถึงเรื่องของชุดคราบเลือด
ทำไมล่ะถ้าฆ่าหันศพภายในบ้าน
ก็ไม่เห็นชุดของกายว่าจะเปื้อนคราบเลือดตรงไหนเลย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของในเพจแล้วก็เพื่อนของกายนะครับ
ส่วนหลานของนางสาวสุรีที่เรียกนางสาวสุรีว่าป้า
ก็พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งของแม่และลูกไม่น่าจะใช่
เพราะแม่และลูกเขาก็สนิทกันดี
แต่มันมีเรื่องของนางสาวสุรีกับเพื่อนสนิท
ที่เคยทะเลาะกันจนถึงขั้นตัดเพื่อน
อันนี้ก็มาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับส่วนเพื่อนของผู้เป็นแม่อีกคนนึง
ก็บอกว่าได้ข่าวจากเพื่อนบ้านของนางสาวสุรี
ว่าในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเพื่อนบ้านได้ยินเสียงดัง
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจริงเนี่ยนะ
ตอนสองทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะ
เพื่อนยังได้คุยกับนางสาวสุรีอยู่เลย
แต่พอตอนสี่ทุ่มเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดัง
ทีนี้ก็เลยบ่นไงบ่นว่าคนจะนอนทำอะไรกัน
แล้วบ้านมันติดกันผนังมันติดกันเอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
แล้วเพื่อนบ้านไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้เสียงที่ได้ยินนั่นน่ะ
มันเป็นเสียงขอความช่วยเหลือหรือเสียงสับกระดูกนางสุเรีย
นี่แหละครับข้อมูลมันหลั่งไหลเข้าไปให้ตำรวจเยอะมากเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้เข้าไปพูดคุยกับป้าของน้องกายด้วย

คือป้าบอกว่าป้าเลี้ยงน้องกายมาตั้งแต่อายุไม่ถึงขวบนึง
เพราะว่าพ่อแม่ของน้องกายแยกทางกัน
จนพอกายอายุสิบห้าปีแม่ของกายก็มาขอรับจากป้าไปเลี้ยง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณแม่เองก็สามารถทำงานตั้งตัวได้แล้ว ครับ
แล้วป้าเนี่ยบอกว่าตลอดเวลา สิบห้า ปีที่เลี้ยงดูน้องกายมาเนี่ยนะ
กลายเป็นเด็กน่ารักกลายเป็นเด็กอ่อนโยน

รวมถึงกายเป็นเด็กขี้แงด้วยซ้ำไปอันนี้ป้าบอก
เวลามีเรื่องอะไรนะตอนกายเด็กเนี่ยนะร้องไห้แล้วก็มาหาป้าตลอดเลย
ดังนั้นป้าเลยไม่เชื่อค่ะว่ากายจะเป็นคนก่อเหตุฆ่าแม่
เหมือนลุงของกายนะฮะก็คือนายวีรศักดิ์เขียวมงคล

ก็บอกว่าไม่เชื่อว่าหลานจะเป็นคนฆ่าแม่ของตัวเอง
ที่ผ่านมาก็รู้ว่าหลานเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ไม่คาดคิดว่าหลานจะทำร้ายแม่ได้นะครับ

นั่นก็คือเรื่องของข้อมูลที่มันหลั่งไหลมาให้ตำรวจ
เพื่อนของน้องกายที่บอกว่าน้องกายถนัดมือซ้าย
แต่ว่าเท่าที่สังเกตหลานชายหลานชายถนัดมือขวามาตั้งแต่เด็ก
ใช่อีกปมนึงที่คนที่เคยเป็นโรคซึมเศร้า
ก็ออกมาให้ข้อมูลผ่านทางโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
บอกว่าปกติคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
จะทำร้ายตัวเองมากกว่าที่จะทำร้ายคนอื่น
แล้วกายเนี่ยคือกายก็มีการออกมาบอกว่าแบบตัวเองป่วย
มีการโยนถุงยาซองยาออกมา
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะตำรวจเองเนี่ยก็จะต้องไปสอบถาม
กับแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา

แล้วดูว่าอาการของกายถึงขั้นไหนนะคะ
ส่วนเรื่องของการรับศพและชาปนกิจศพ
ทั้งแม่และก็ลูกนะครับตอนนี้ทางครอบครัวบอกว่า

คือหนึ่งจะส่งศพเพื่อชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง

หรือสองจะทำการชาปนกิจเลย
ตอนนี้ก็ต้องรอดูต้องรอตกลงกันก่อน
ระหว่างภายในครอบครัวนะครับ
ถือว่าเป็นคดีใหญ่คดีสะเทือนขวัญนะครับ